คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าพ่อพระคนนี้เนี่ยต้องนับถือน้ำใจเขาจริง
สำหรับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะล่าสุดยื่นมือให้ความช่วยเหลืออีกแล้วกับอดีตนางแบบชื่อดังพี่ติ๋มเพ็ญพรไพทูลค่ะ
หลายคนได้ทราบข่าวกันแล้วใช่ไหมว่าพี่ติ๋มเนี่ยป่วยหนักด้วยหลายโรครุมร้าวนะคะ
ตอนนี้ร่างกายผอมโซหนักมากค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเชื่อว่าแฟนรุ่นใหญ่น่าจะจำพี่ติ๋มเพ็มพรได้นี่ภาพนี้ค่ะหลายคนน่าจะจำกันได้นะ
เป็นอดีตนางแบบสาวชื่อดังก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีค่ะ
เคยมีข่าวว่าพี่ปิ๋มเนี่ยไม่ค่อยสบายตั้งแต่เฟสตัวออกจากวงการ
ก็ผันตัวเองไปเป็นจิตรกรวาดภาพขาย

คือพอเห็นภาพแล้วต้องบอกว่าเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกจริง
พี่บินบรรลือฤทธิ์ได้ไลฟ์ผ่านเพจของตัวเอง
ขณะที่เดินทางเข้าไปเยี่ยมพี่ติ๋มที่บ้านนะคะ
พี่บินเล่าเอาไว้นะคะว่าตัวเองเนี่ยไปเยี่ยมพี่ติ๋ม
ซึ่งตอนนี้พี่ติ๋มอายุหกสิบเจ็ดปี
อดีตเป็นนางแบบอาชีพที่ด่งดังมาก

ตัวพี่บินเองเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ติ๋มในการเดินแบบ

ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านมานานถึงสี่สิบปีแล้ว
พี่บินไม่ได้เจอกับพี่ติ๋มเลย
พอวินาทีแรกที่เห็นพี่ติ๋มคือ
ไม่เหลือเขาความเป็นเพ็ญพรภัยทูลอยู่เลยจริง

ก็ไม้เสียบผีนี่แหละนะ
น้ำหนักสี่สิบหกตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมพี่แจ๊ค
กิโลกรัมเหมือนน้ำหนักเด็กเลยอะ
ซึ่งพี่ติ๋มเองนะคะป่วยเป็นหลายโรครุมร้าวเลย
ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์รวมไปถึงถุงลมโป่งพอง
เพราะตอนที่ทำงานเนี่ยพี่ติ๋มเขาสูบบุหรี่จัดไง

แล้วก็ยังมีอีกหลายโรคเลยที่รุมเล้าในตอนนี้
ตอนนี้ค่ะพี่ติ๋มก็พยายามสู้

ถ้าเกิดไปอาจจะไปรับเชื้อมาหรือเปล่า
ติ๋มเองตอนนี้นะคะอยู่ตัวคนเดียว

แวะเวียนมาช่วยเหลือกันบ้าง
ถึงเวลาเขาก็จะเอาข้าวเอาน้ำมาให้

คนสงสารเพราะว่าไม่มีงานด้วยไม่มีเงินด้วย

ซึ่งพี่บินเองนะคะก็ออกปากนะว่าจะช่วยเหลือให้ทุกอย่างเลย
ตัดผมอาบน้ำซักผ้ารักษาตามโรคที่เป็น
เรื่องต้นนะคะตอนนี้ก็คือการให้กำลังใจไปก่อน
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปสองหมื่นบาทนะคะ
คือไม่น่าเชื่อนะภาพที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้
ติ๋มเองเคยสวยมากเป็นอดีตนางแบบชื่อดังหุ่นดีมาก
แต่ว่าตอนนี้นะคะด้วยหลายโรคที่มันรุน

คือถ้าเป็นเราคือด้วยความตอนนี้มันโรคภัยเยอะนะคะ

คือเราก็คงจะไม่กล้าไปหานะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกพี่บินแกคือไปหาด้วยตัวแกเองด้วย
แกลงไปที่พื้นที่เลยคือกำลังใจคือส่งไปแบบให้ถึงที่เลยอะ

ญาติพี่น้องหรือใครที่ไม่สบาย

หลายคนยกให้พี่บินเป็นพ่อพระของวงการบันเทิงเลยนะ

แล้วก็ขอให้พี่ติ๋มหายป่วยไวนะคะ
ดูภาพแล้วเราก็แทบไม่น่าเชื่อเลยเนาะ